เรื่องนี้ค่ะผัวเก่า ผัวใหม่แล้วก็เมีย อ่า
เลิกกับผัวเก่ามาได้ปีนึงแล้ว แล้วมาอยู่กับผัวใหม่ ครับ
ผัวใหม่นะเอาท่อนไม้ไผ่ทุบจนเมียตายอะ อ้าว
เกิดอะไรขึ้นน่ะเรื่องนี้ค่ะซึ่งตำรวจนะ
อยู่ที่สุราษฎร์นะแล้วดูตามเนื้อตามตัวนะพี่เบิร์ดพี่ก๊อฟคุณผู้ชม ครับ
รอยเขียวช้ำทั้งตัวเลยกู้ภัยก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเวียงสะค่ะ
บ้านหลังนี้เนี่ย คือไปเจอไปตรวจสอบดูสภาพบ้านนะนะมันเป็นบ้านชั้นเดียว
ก็อาจจะมีแบบย่าเยอะอะไรขึ้นค่อนข้างรกอะนะคะ
เจอท่อนไม้ไผ่มีรอยเลือดอยู่ก็เลยคิดว่านี่แหละเป็นอาวุธที่ใช้ฆ่านางสาววาสนารัฐนี่
เป็นบ้องไม้ไผ่แบบนี้นะคะส่วนคนทำอะคือใครล่ะผัวใหม่ ครับ
อยู่กินกับผัวใหม่คนนี้มาได้ปีนึงแล้วนายศักดาร่วมพันธ์อายุยี่สิบเอ็ดปี
โอ้ภรรยาอายุสี่สิบผัวใหม่อายุยี่สิบเอ็ดนะ ทีนี้คุยกับแม่คุยกับแม่ของคนตายอืม
คุณคุณยายสวิงคุณยายสวิงเล่าให้ฟังบอกว่าลูกฉันเนี่ยนะ
เลิกกับผัวเก่าแล้วก็มาคบกับศักดาเนี่ยปีนึงแล้ว
ฉันน่ะก็ขอให้มันเลิกกันพฤติกรรมเนี่ยที่มันมาคบกับศักดามันไม่ค่อยไว้
น่าไว้ใจมันไปยุ่งกับยาเสพติดลูกไม่ฟังฉันเลย
นะซึ่ง ก็ หัววันนี้ตึงกันยายก็พูดนั่นแหละ ว่ามึงทุ่มแต่กับพวกคนนี้มึงอย่าเอาแต่เลยมึงกลับมาอยู่กับเม ซึ่ง มันก็ไม่ทุ่มหรอกคนมันไม่ทุ่มก็ได้ กัน อืม ทำไม แม่ถึงอยากให้ถุงกับพวกคนเนี้ยคะ ก็ไม่รุจริตแล้วฮะนั่นเลย นี่แหละคือแม่บอกว่าอยากให้เลิกแล้วกับศักดาคนนี้
แต่คุณผู้ชมเมื่อตอนสามทุ่มสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะ
ตำรวจนะสพเวียงสะเนี่ยจับกลุ่มตัวศักดาได้แล้วก็มอเตอร์ไซค์
จับได้ที่ไหนรู้ไหมที่ปั๊มในอำเภอพระแสง
ห่างจากตรงที่ไปทุบผัวเมียตายเนี่ยสักสามสิบโลได้
เอาตัวมาเลยมาที่สพเวียงสะศักดานะ
พูดจาแบบเนี่ยคนเสื้อลายขาวดำเนี่ยคนนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คือนั่งก็ยังจะล้มพูดจานี่วกไปวนมาจับใจความไม่ได้เลย
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะจะสอบสวนหาสาเหตุการก่อเหตุก่อน
จะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปจับได้แล้วนะคะ
เอาบ้องไม้ไผ่ทุบผัวเมียจนตายอะ